สิ่งของที่มีมูลค่าสูงสุดในโลก แบ่งตามเวลานะครับ ที่ผ่านไปเชื่อไหมครับ อันดับที่หนึ่งไม่ใช่พระเครื่อง ไม่ใช่แหวน ไม่ใช่เครื่องประดับ ไม่ใช่กล้องถ่ายรูป ไม่ใช่นาฬิกาไม่ใช่อะไร อันดับที่หนึ่งของโลกใบนี้ คือรถคลาสสิกหรือรถเก่า
วันนี้เราจะพาไปชมขุมทรัพย์อะไหล่ยนต์
แบบง่ายๆที่เมื่อคุณมองเห็นค่าของมันแล้วคุณจะรู้จักว่ามัน
มีมูลค่าและคุณค่าอย่างไร เอาละครับตอนนี้ ไหนๆเราพูดกันเรื่องอะไหล่รถนะครับซึ่งเป็นรถเก่าหรือว่ารถที่ใช้ในปัจจุบันตอน
เราจะพาคุณผู้ชมนะครับ มารู้จักกับคำว่า
อะไรแท้ อะไรแท้เทียบเทียม
อะไหล่เทียมหน้าตามันเป็นยังไง

ทุกอย่างสามารถใช้กันได้ไหมแล้วข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไง
เดี๋ยวตามไปดูกันข้างในครับ นี่ครับ
บรรยากาศของการมาเลือกซื้ออะไหล่ก็จะมีทั้ง เอ่อเจ้าของรถเอง
อู่รถ หรือว่าศูนย์บริการต่างๆเขาจะมาซื้อกันที่นี่
โอเคมาแล้วครับ นี่ยกตัวอย่างกันนะ ครับ
โอเค แท้เบิก อันนี้อันนี้อันนี้แท้เบิกเลย

มันก็มันก็มีความต่างกันนิดนึงแต่ว่าถามว่าเหมือนกันไหมเท่ากันไหมมันเท่ากัน ใช่ครับ
ถ้าถามผมในตอบในมุมมองของคนใช้รถจริงๆนะพี่เมฆ ใช้ได้ทุกอย่างนะ

แต่ว่าบางบางยี่ห้อมันก็มันก็ใช้ไม่ได้ อย่างพวก ยี่ห้อธรรมดา อะไรอย่างเงี้ยครับ
พอใช่ พอใช้ไปนานๆอย่างเงี้ยมันก็จะรั่วซึมครับครับ
ซื้ออะไรพวกเนี้ยบางทีอะซื้อในออนไลน์ก็ได้นะ ก็ มีขาย ใช่
แต่ว่าการที่เรามาที่ร้านอะไหล่โดยตรงเนี่ยเรามาเลือกซื้ออะ
เหมือนเหมือนการมาร้านขายยาแล้วเจอเภสัชกร ใช่
ทำให้เรามีพื้นฐานของข้อมูลในการเลือกว่า
เฮ้ยถ้าเลือกอันนี้ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง
ถ้าเลือกอันนี้จ่ายด้วยราคานี้ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง
หรือว่าจะเลือกแท้ไปเลย ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง
หลายคำถามที่ทุกคนสงสัย
ตีแบรนด์คนละอย่าง อย่างเงี้ยเรายกตัวอย่างมาให้ชมนะครับ
อย่างเช่นโช้คอัพอะพี่เมฆอธิลองอธิบายครับ
อะไหล่แต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะจ้าง เขาเรียกว่าโรงงานผลิตใช่โรงงานผลิต

อันนี้เวลาถ้าเราไปศูนย์บริการเราก็เราก็จะได้แบบนี้

แต่ถ้าสมมุติเราต้องการคุณภาพที่เท่ากัน

มีทางเลือก มีมี choice จะประหยัดตังค์ในกระเป๋า อะอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ ถามว่าคุณภาพทุกอย่างเนี่ยเป๊ะเลยนะ พี่เม่ง ผลิตโรงงานเดียวกัน อะอย่างเงี้ย ใช่มีทางเลือก ใช่ ใช่ครับ ผลิต โดยโรงงานเดียวกันใช่
ที่เรายกตัวอย่างมามันจะมีแค่นี้นะพี่เมฆ ในแต่ละ part ในแต่ละตัวอย่างของอะไร ครับ
ก็จะมีลักษณะแบบเนี้ย เกิดขึ้นมากมาย เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับไม่ว่าจะใช้รถเก่าหรือรถใหม่ใช่ครับ
ทุกอย่างนะ หนึ่งสิ่งแรกเลยที่ทุกคนควรมีคือมีความรู้ก่อน
พื้นฐานในการมาเลือกซื้อในการเลือกใช้
สองถ้าไม่มีพวกเนี้ย แนะนำว่าการมาซื้ออะไรเองหรืออะไรเงี้ย
ให้สอบถามกับผู้รู้ให้สอบถามกับร้านอะไหล่ที่เชื่อใจได้
อย่างเงี้ยแล้วเราจะบอกได้ว่าเฮ้ยคุณเสียเงินไปแล้วอะคุณจะได้เลือกอะไร
ทั้งรถเก่าและรถใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแท้แท้เทียบเทียม
ถามว่าอายุการใช้งานมันได้หรือเปล่า ถ้าถามผมตรงๆกับลักษณะการใช้งานเนี่ย
ทุกอย่างมันใช้ได้ไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะ ส่วนอายุการใช้งานเนี่ยต้องเลือกตอบแบบนี้ อายุการใช้งานขึ้นอยู่กับ user ขึ้นอยู่กับเจ้าของรถว่าเขาใช้รถแล้วเขาดูแลแค่ไหน ถ้าคุณดูแลมันถึงดูแลตามระยะทางยังไงมันก็ใช้ได้ แต่มันจะไม่ไม่ใช่การที่จะเป็นอมตะนะ ต้องอย่าลืมนะครับว่าทุกอย่างของทุกอย่างมันคือแอน
มันคือกลไกทุกอย่างมีการสึกหรอตามอายุมันอยู่ที่การเลือกใช้งาน แล้วก็อยู่ที่ budget ของเรานะครับผมที่สำคัญนะครับ เราจะพาไปชมว่า ยังมีเขาเรียกว่าขุมทรัพย์อะไรบางอย่างซ่อนอยู่กับรถเก่า ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถไปเพิ่มมูลค่าหรือว่า มันจะสามารถเขาเรียกว่า ไปทำตังค์ได้อะเออว่าขุมทรัพย์แบบนั้นอะมันอยู่ตรงไหนแล้วก็เราจะสามารถใช้ประโยชน์จากขุมทรัพย์เหล่านั้นยังไงบ้างไปชมกันครับ
เอาละครับหลังจากพาไปทำความรู้จักนะครับกับร้านขายอะไหล่ เราก็รู้กันไปแล้วว่าอะไหล่แท้เป็นยังไงอะไหล่เทียมเป็นยังไงอะไหล่แท้เทียบเทียมเป็นยังไง สุดท้ายแล้ว ก็ยังมีรถอีกประเภทหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรถเก่าจริงๆซึ่ง ของบางสิ่งบางอย่างอะไหล่บางสิ่งบางอย่างไม่สามารถที่จะไปซื้อตามร้าน
ทั่วไปได้ หรือไม่สามารถจะไปเบิกตามศูนย์บริการของยี่ห้อนั้นๆได้ เนื่องด้วยระยะเวลามันผ่านมาค่อนข้างนาน วันนี้เรามาอยู่ที่นี่ครับ สุสานรถเก่า บางคนเรียกว่าโรงเหล็ก บางคนเรียกว่าจัง อะไรก็ตามที่กองเศษเหล็กลักษณะแบบเนี้ยที่เกี่ยวกับยานยนต์ทั้งหมด เราอยากจะบอกว่าที่เนี่ยคือขุมทรัพย์ที่นี่คือแหล่งอะไหล่ทุกอย่างนะครับ มีให้เราเลือก ถ้าเรารู้จักใช้ skill บางอย่าง เชื่อไหมครับคุณผู้ชมว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมโหฬาร
ผมเห็นคันเนี้ย ผมเห็นเลยอันเนี้ย Volvo เนี่ยครับ เก้าสี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยสมัยก่อนต้องบอกว่าเป็นที่นิยมของหมู่พวกที่ทำงานเกี่ยวกับการแพทย์สังเกตไหม ทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo พวกหมอพวกอะไรที่ทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลทางการแพทย์เขาจะใช้รุ่นนี้ซะส่วนใหญ่ แล้วก็รุ่นเนี้ย ก็ยังถือว่าในปัจจุบันก็ยังมี

Part ได้ แล้ววิธีการขายของพ่อค้าก็คืออะไรรู้ไหมครับ เมื่อเขาได้สารตั้งต้นพวกนี้ไปแล้วอะ เขาอาจจะไปโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต ว่าเขามีไฟอย่างเงี้ยคู่หนึ่ง ซื้อหลักร้อย อาจจะขายได้หลักพัน ยกตัวอย่าง ไปเดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับ
รุ่นนี้นะครับผม body นี้อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยเรามาเปิดดูข้างในนะครับ

ดูนะ เนี่ย ล้างทำความสะอาดเนี่ยเห็นไหม
ไหมครับ นี่ อย่างเงี้ย ราคาหลักร้อยนะ ไปได้เลยเนี่ย
สภาพของของน้ำยังดีอยู่เลย
นี่ครับ นี่คร่าวๆที่เราให้เห็นกันนะครับสำหรับแหล่งขุมทรัพย์
ตัวเนี้ย มันจะมี ไฟกลมนะครับกลมสี่ดวง
เหลี่ยมใหญ่เหลี่ยมเล็กแล้วก็หน้าเทเนี่ยตัวนี้คือตัวหน้าเท
นะครับ หน้าตัดที่เขาเล่นกันเนี่ยเลนส์ไฟหน้ายังอยู่ อย่างเงี้ย
ถอดไปแล้วไปโพสต์ลงในกลุ่มที่เขาเล่น retro car แบบนี้มีราคาแน่นอน
ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีแล้วก็แทบเรียกได้ว่าเกินครึ่งชีวิตมา
ผมเห็น ภาพของสุสานรถ ผมเห็นภาพของกองขยะเศษเหล็ก
เนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเชื่อไหมครับว่า วันหนึ่งครั้งหนึ่งอะ
มันเคยสร้างรายได้ให้ผม หล่อเลี้ยงชีวิตตัวเอง
ตั้งแต่หลักร้อย หลักพัน หลักแสนจนถึงหลักล้าน
ไม่ว่าการจะเอารถนะครับหน้าตัดไปทำเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์เอาท้ายตัดเอาทั้งคัน
ไปทำงานศิลปะในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าเราจะทำเป็นโซฟาโต๊ะนั่ง
เราก็เคยทำมาแล้วพวกนั้นก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่า
ซึ่งเป็นมูลค่าแบบราคาสูง
อย่างเช่นคันเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยเดินผ่านเนี่ย
ซึ่งเป็นรถในตำนานของวัยรุ่นยุค
เก้าสิบ ส่วนที่แพงที่สุดและเป็นเอกลักษณ์ที่สุดของมัน
โดนแกะไปแล้วนะครับชุดนี้ทั้งหมดเลย เนี่ย

คุณจะสามารถต่อยอดทำอะไรได้ก็คือ

ว่าแต่ละคันเฮ้ยมันหน้าตาเป็นยังไง
แล้วอะไรสามารถนำไปใช้ได้
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องสะสมกันเป็นประสบการณ์

นะครับ หลักๆเลยที่เราเห็นนะอย่างเงี้ย เนี่ย
เลนไฟเต็มของเจ้าตัวแปะยิ้มอย่างเงี้ย

โดยที่เราซื้อถูกแล้วก็ไปทำกำไรต่อได้
ทั้งเซ็ตประมาณ สามพัน บาท แต่เราซื้อเราจะอาจจะซื้อไม่ถึง
อาจจะซื้อได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาขาย
พวกเนี้ยก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าได้อีกชั้นหนึ่ง
ขยี้ตาแรงๆเลย เนี่ย

กลไกพวกเนี้ยอย่างเงี้ยมีราคา

แล้วก็ ผมว่าอันเนี้ย ยังบางๆอยู่เลย
เห็นไหมครับ ดูเสียง

ฟังเสียงดีๆ เห็นไหมครับ
ที่เคยสอนไปนี่ครับ

แต่ชิ้นพวกนี้ดูนะครับ เนี่ย ที่เวลาเขาเรียกสับรถเก่าเขาจะเรียกคำว่าแห้ง
อย่างเงี้ยแห้ง ฟังเสียง ฟังเสียง
นี่เทคนิคความรู้คันเนี้ยถ้าผมยกซากคันนี้ไปอะ
ผมอาจจะไม่ทำตัวรถนะถอดทุกอย่างออกให้น้ำหนักมันเบาที่สุด
แล้วก็ผมชอบกลไกประตูที่มันเป็นสองบานแบบเนี้ย

ทำบ้านให้หมาให้ขุนเรืองมันอยู่นะครับ ตียาวเลย
แล้วไปจอดแทนที่จะซื้อกรงหมาซื้ออะไร
นี่เอาบ้านแบบนี้เท่กว่าแห้งๆเลย เฟี้ยว

ในการเพิ่มมูลค่าของสิ่งของ

ก็ยังมีในระบบอุตสาหกรรมที่เป็นขั้นตอนนะ
เช่นในเรื่องของโครงสร้างของรถเนี่ย
บางอันมันเป็นเหล็ก บางอันเป็นอลูมิเนียม

เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีราคามีมูลค่าที่ต่างกัน
การแยกย่อยระบบพวกเนี้ยแล้วกลับไปเวียน
กลับเข้ามาเป็นรถให้เรามาวิ่งในทุกวันนี้นะครับ
อันนี้คือวงจรห่วงโซ่ของรถเก่า

เราอาจจะจำแนกได้เป็นสองอย่าง

ของทุกอย่างจะมีค่าต่อเมื่อถูกให้ค่า
ของบางอย่างอย่างเช่นซากรถรถบางคัน
ซึ่งอาจจะไม่มีมูลค่าสำหรับใครเลย
แต่เชื่อไหมว่าสำหรับบางคน

มันอาจจะเป็นรถคันแรกที่เขาเคยนั่งไปโรงเรียน

มันอาจจะเป็นรถคันแรกของที่บ้าน

มักจะถวิลหาคุณค่าทางจิตใจ

เพราะมันเกิดการซื้อขายกันตามความพอใจ

ที่เป็นความคลาสสิกของซากรถ
เก่าที่เราได้เห็นกันในวันนี้

มันมีมูลค่าและมันมีคุณค่า
ถ้าเรามองเห็นคุณค่าของมัน

สาระความรู้ความบันเทิงครบครัน

คลับรถคลับของคนรักรถ